เจาะประเด็นในช่วงแรกค่ะไปดูกันก่อนเลยนะคะ
เรื่องราวของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลายจุดหลายพื้นที่
ที่จังหวัดนครปฐมก็มีอุบัติเหตุรถสิบล้อ
เสียหลักนะคะแล้วพุ่งไปชนกับร้านอาหารตามสั่งข้างทางจนพังยับเยิน
คนขับก็เสียชีวิตคาที่และยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งคน
จากการสอบสวนนะคะก็คาดว่าสาเหตุของอุบัติเหตุครั้งนี้
จะเกิดจากอาการหลับใน ไปติดตามเหตุนี้พร้อมกับเหตุอื่นๆกันเลยค่ะ กล้องวงจรปิดบันทึกวินาทีรถบรรทุกสิบล้อเสียหลักพุ่งชนร้านอาหารตามสั่ง ริมถนนมาลายแมนในพื้นที่หมู่ห้าตำบลกระตีบอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมมุ่งหน้าสุพรรณบุรี
เหตุที่เกิดขึ้นทำให้ด้านหน้ารถสิบล้อพังยับเยิน
ภายในรถพบนายสลัดสร้อยพร้าวอายุ สี่สิบเก้า ปี
คนขับรถสิบล้อเสียชีวิตคาที่
ร้านอาหารตามสั่งได้รับความเสียหาย

และนายเดชาวงพัฒน์อายุ สามสิบสอง ปี
คนงานอู่ซ่อมรถถูกชนได้รับบาดเจ็บสาหัส
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
รถสิบล้อคันนี้ขับออกมาจากฟาร์มหมู
ที่อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรี
เพื่อไปขนลูกหมูที่จังหวัดอุตรดิษฐ์

คาดว่าคนขับน่าจะมีอาการหลับใน

ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสติดภายใน

ตรงสี่แยกเนินโมกอำเภอบ้านบึง

จึงสามารถนำร่างของนายธวัชชัย
ออกมาได้สำเร็จพบว่ามีบัตรแผลที่หน้าผาก

ขาขวาถูกคันเร่งกดทับจนหักผิดรูป
จึงรีบนำตัวผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

แต่ระหว่างทางนายธวัชชัยมีอาการง่วง
จึงจอดรถนอนพักแล้วรีบเดินทางต่อก่อน
พุ่งชนท้ายรถพ่วงที่จอดติดไฟแดงอย่างจัง
คาดว่าสาเหตุน่าจะเกิดจากอาการหลับใน

เกิดดูปฏิเหตุรถกระบะบรรทุกผลไม้
เสียหลักชนราวสะพานข้ามคลองหลังวัดสวนส้ม
ในพื้นที่หมู่สองตำบลสวนส้ม

คอกที่บรรทุกผลไม้มาเต็มคันขาดหลุดลงไปอยู่ข้างทาง

นายสารวุฒิฉิมคล้ายอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนขับรถกระบะที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยระบุว่า
กลับจากซื้อผลไม้น้ำหนักสองตัน

โดยมีแฟนสาวนั่งมาด้วย
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุมีอาการวูบหลับ